คุณผู้ชมคะการอัญเชิญพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
จากพระที่นั่งดุสิตมหาประสาทพระบรมมหาราชวัง
สู่พระเมรุมาตรท้องสนามหลวง
ตามโบราณราชประเพณีแล้วจะอัญเชิญด้วยขบวนพระบรมราชอิสริยยศนะคะ
ซึ่งในขบวนพระบรมราชอิสริยยศหรือว่าริ้วขบวนนี้
จะมีคนหามคนฉุดชักจำนวนมาก
รวมถึงเครื่องประกอบพิธี เครื่องประกอบพระบรมราชอิสริยยศค่ะ
ซึ่งเป็นไปตามระเบียบโบราณราชประเพณี
ส่วนเรื่องของการเคลื่อนริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศนั้น
มีรายละเอียดอย่างไรติดตามพร้อมกันจากรายงานนี้ค่ะ
การเชิญพระบรมศพจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์
ไปสู่พระเมรุมาตรตามโบราณราชประเพณี
จะอัญเชิญด้วยขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
เพื่อเป็นการถวายพระเกียรติยศสูงสุด
ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
จะเชิญพระโกรธออกพระเมรุมาตรในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม
เมื่อเชิญพระโกรธทองใหญ่ลงจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์เรียบร้อยแล้ว
จะเลื่อนพระโกรธเข้าพระยานมาตรสามลำคาญ
พระยานมาตรที่มีคานหามขนาดใหญ่สามคาน
ทำด้วยไม้จำหลักลวดลายลงรักปิดทอง
หลังจากเจ้าพนักงานภูสามาลาถวายบังคมแล้วจะ
เคลื่อนออกจากพระบรมมหาราชวัง ผ่านประตูศรีสุนทร ซึ่งเป็นประตูชั้นใน และประตูเทวาภิรมย์ เข้าริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่หนึ่ง
หลังจากนั้นเจ้าพนักงานยกนพประดนมหาเสวตฉัตรคันดัน

หลังจากนั้นผู้บอกขบวนรัวกลับ
เป็นสัญญาณให้เคลื่อนขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่หนึ่ง
ริ้วขบวนนี้จะมีมโหระทึก สัง แตรงอน แตรฝรั่ง ปี่ กลองชนะ
เสลี่ยงกลีบบัวพระนำ พระยานมาศสามลำคาญ
เครื่องราชอิสริยยศ เครื่องราชูปโภค
เดินตามสัญญาณกลองไปตามถนนมหาราช

่งไปยังพระปลายกหน้าวัดพระเชตุพลวิมลมังคลาราม
ราชวรมหาวิหารบริเวณแยกท้ายวัง
ตัดกับถนนสนามชัย

ท้ายเกลินบันไดนาคพระมหาพิชัยราชรส

ลงรักปิดทองประดับกระจก
มีเกลื่อนลดหลั่นกันห้าชั้น

เพื่อยาตราขบวนแห่เชิญพระโกรธทองใหญ่

เจ้าพนักงานภูสาขึ้นประคอง

เพื่อเคลื่อนขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่สอง
จากหน้าวัดพระเชตุพลวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร

ริ้วขบวนที่สองนี้จะมีกองทหารนำ
มโหระทึก สัง แตรงอน แตรฝรั่ง ปี่ กลองชนะ
ราชรสพระนำ พระมหาพิชัยราชรส
ส่งพระบรมศพเครื่องราชอิสริยยศ
เครื่องราชูปโภค กระบวนกองทหารตาม
พระประยูนญาติและข้าราชบริพาร
ยาตราขบวนไปตามถนนสนามชัย

ผ่านหน้ากระทรวงกลาโหม ศาลหลักเมือง และศาลฎีกา
จากนั้นขบวนพระบรมราชอิสริยยศแห่เชิญพระโกรธทองใหญ่
เลี้ยวเข้าสู่ถนนกลางท้องสนามหลวง
พระมหาพิชัยราชรสจะเคลื่อนไปหยุดตรงทางเข้าพระเมรุมาตร
เจ้าพนักงานเชิญเกลินบันไดนาคและเกยเข้าเทียบพระมหาพิชัยราชรถ
หลังจากนั้นจะเชิญราชรสปืนใหญ่ส่วนหลังเข้าเทียบเกยลา
เจ้าพนักงานภูสามาลาขึ้นนั่งท้ายเกลิน
เมื่อเทียบเกลือนกับพระมหาพิชัยราชรสเรียบร้อยแล้ว
เจ้าพนักงานภูสามาลาเชิญพระโกรธทองใหญ่
ลงจากพระมหาพิชัยราชรสเพื่อประดิษฐานบนราชรสปืนใหญ่ส่วนหลัง
หลังจากนั้นเชิญพระโกรธทองใหญ่
ประดิษฐานบนราชรสปืนใหญ่ส่วนหลัง
เชื่อมกับราชรสปืนใหญ่ส่วนหน้า
จอดรออยู่บริเวณทางเข้ารั้วราชวัฒน์
เมื่อเสร็จแล้วจะเคลื่อนราชรสปืนใหญ่ทั้งสองส่วน
ไปเข้าริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่ สาม
ที่บริเวณหน้าพระที่นั่งทรงธรรม
เมื่อพร้อมแล้วผู้บอกขบวนให้สัญญาณรัวกลับ
เพื่อเคลื่อนริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่ สาม
ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่สามนี้
จะประกอบด้วยเสลี่ยงพระนำมโหระทึก
ราชรสปืนใหญ่เครื่องราชอิสริยยศ
เครื่องราชุปโภค พระประยูรญาติ
และข้าราชบริพารยาตรา
ขบวนเวียนพระเมรุมาตรโดยอุตรวัตร

เมื่อครบรอบที่สามจะเชิญราชรสปืนใหญ่

เพื่อเชิญพระโกรธทองใหญ่ขึ้นสู่พระเมรุมาตร

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช

ที่จะเริ่มขึ้นในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
หลังจากนั้นเวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกา
จะมีพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพจริง
และในเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้า
จะมีพระราชพิธีเก็บพระบรมอัฐิ
เชิญลงในพระโกรธทองคำลงยาประดับเพชร
และประมวลพระบรมราชสรีรังคาร
ลงในพระพอบโลหะปิดทอง

ประดิษฐานบนพระที่นั่งราชเชนทรยาน
และเชิญพระอบพระบรมราชสรีรังคาร
ประดิษฐานในพระที่นั่งราชเชนทรยาน้อย

โดยถอดแบบมาจากพระที่นั่งราชเชนทรยาน

สัญญาณเคลื่อนริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่สี่

มโหระทึก สัง แตรงอน แตรฝรั่ง ปี่ กลองชนะ
พระที่นั่งราชเชนทรยานเชิญพระบรมอัฐิ

เชิญพระผอบพระบรมราชสรีรังคาร

ยาตราขบวนออกจากพระเมรุมาตร
ไปตามถนนราชดำเนินใน

เลี้ยวขวาเข้าถนนหน้าพระลาน
เข้าสู่พระบรมมหาราชวังแล้ว
ส่วนนำริ้วและพระที่นั่งราชเชนทรยาน
จะเคลื่อนตรงผ่านประตูพิมารชัยศรี
ไปเทียบที่เกิดพระที่นั่งอภรพิโมกปราศาสตร์

เข้าพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์
ประดิษฐานพระโกรธพระบรมอัฐิ

ในส่วนของพระที่นั่งราชเชนทรยาน้อย
ทรงพระบรมราชสรีรังคาร
เมื่อเคลื่อนถึงศาลาสหทัยสมาคม
จะแยกขบวนไปเทียบที่ประตูกำแพงแก้ว
วัดพระศรีรัตนศาสดาราม
และเชิญพระบรมราชสรีรังคาร
โดยพระเสลี่ยงไปประดิษฐานในพระศรีรัตนเจดี
เช้าวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพัน
จึงจะมีพิธีพระราชกุศลพระบรมอัฐิ
บนพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์
และในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม
ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่ ห้า

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช

ชั้นบนพระที่นั่งจักรีมหาปราศาสตร์
โดยใช้พระที่นั่งราชเชนทรยาน
อันเชิญจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์
ไปยังพระที่นั่งจักรีมหาปราศาสตร์

ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่ หก
โดยขบวนกองทหารม้านำ
เชิญพระผอบพระบรมราชสรีรังคาร

วัดพระศรีรัตนศาสดาราม

เลี้ยวซ้ายถนนกัลยาณไมตรี

มหาสีมาราม ราชวรวิหาร
แล้วเชิญพระอบพระบรมราชสรีรังคาร
ไปประดิษฐานที่พุทธบันลัง

จากนั้นขบวนกองทหารม้านำ
เชิญพระบรมราชสรีรังคาร
จากวัดราชบพิสถิตมหาศรีมาราม ราชวรวิหาร

ไปบรรจุณวัดบวรนิเวศราชวรวิหาร
เมื่อขบวนออกจากวัดราชบพิสถิตมหาศรีมาราม ราชวรวิหาร

เลี้ยวซ้ายขึ้นสะพานช้างโรงศรี

ข้ามสะพานผ่านพิภพลีลา

เทียบหน้าประตูวัดบวรนิเวศราชวรวิหาร
เชิญพระพอบพระบรมราชสรีรังคาร
ประดิษฐานที่พุทธบันลังพระพุทธชินศรี
ภายในพระอุโบสถวัดบวรนิเวศราชวรวิหาร